นะฮะง้อไม่สำเร็จก็ยิงกันเสียชีวิตอีกแล้ว
มีอีกแล้วนะครับที่ชัยภูมิครับ
มีอดีตสามีนะฮะ
ไปยิงอดีตภรรยาบ้านเนี่ยเป็นร้านจำหน่ายพลุดอกไม้ไฟ
ผู้ตายชื่อนางนรมนวงศุกร์นะครับอายุห้าสิบเอ็ดนะครับ
คือถูกยิงเข้าไปเนี่ยสิบสี่นัด สิบสี่นัดครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห
กระสุนเข้าใต้ราวนมที่หน้าอกที่ท้องเข้าจุดสำคัญทั้งนั้น
ส่วนคนก่อเหตุคือนายชูเกียจวงศุกร์อายุห้าสิบสอง
เป็นอดีตสามีของนางนรมนผู้ตายนะฮะ หลังจากก่อเหตุแล้ว
ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับก็นั่งกอดศพภรรยาอยู่แบบนั้นนะครับ
มีคนเจ็บอีกคนนึงด้วยนะฮะนี่ฮะคนก่อเหตุ
ที่ยิงเขาเนี่ยครับ ยังเมาอยู่เลยฮะ เมาแบบเดิน
เดินเซค่ะใช่เจ้าหน้าที่ล็อกยังเดินไม่ไหวเลยดู
คือตอนที่เจ้าที่ไปถึงเนี่ยนั่งกอดศพภรรยาที่ยิงเขาสิบสี่นัดอยู่
ค่ะ นี่เห็นไหมฮะก็ไม่รู้ว่า จะโศกเศร้าเสียใจหรือว่า
เมาไปไหนไม่ไหวเหมือนกัน นี่ครับคนเจ็บอีกคนนึง
เป็นน้องสาวของนายชูเกียจเองนะครับชื่อว่านางสาวสุกัญญาชัยพันธ์
ก็มีบาดแผลที่คิ้วจากการไปแย่งปืนพี่ชายอะอ่า
ช่วงที่จะไปยิงเขาหรือยังไงเนี่ยแหละนะก็บาดเจ็บไปด้วย
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ มีปืนกล็อกสิบเก้า
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมสิบสามปลอกนะฮะ ในที่เกิดเหตุนะ
อีกปลอกนึงเนี่ยไปพบที่โรงพยาบาล
คาดว่าอาจจะติดอยู่ตามตัวของผู้ตายนะครับ ส่วนทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายพลุดอกไม้ไฟด้วยนะครับอ่า
ก็เป็นลักษณะเนี่ยฮะ ตึกแถวสองชั้นสองคูหา
วันนี้ก็ร้านปิดแล้วครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่งเกิดเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับ
เพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวกบอกว่าได้ยินเสียงของคนทั้งคู่เนี่ย
ทะเลาะกันบ่อยนะฮะสำหรับผู้ตายกับคนก่อเหตุนะฮะ
ครั้งนี้ฝ่ายชายเมาเหล้ามานะครับแล้วก็มานั่งสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าร้าน
หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในบ้าน ส่วนผู้ตายเดินหนีออกมาด้านนอก
พร้อมกับถือสมุดบัญชีมาเล่มหนึ่ง ฝ่ายชายเนี่ยคือเลิกไปแล้วก็พยายามตามมาขอคืนดีเขาตลอด
แล้วก็ทะเลาะกันตลอดเมื่อวานก็มาก็เป็นแบบนี้นะครับ
พอฝ่ายหญิงเดินหนีออกมาข้างนอกพร้อมกับสมุดบัญชีฝ่ายชายเดินตามมาอีก
แต่คราวนี้ฮะถึงขั้นถีบเขาจนตกเก้าอี้ล้มหน้าคว่ำที่หน้าบ้าน
แล้วชักปืนออกมายิงใส่เขาสองนัดนะฮะ
ตอนนั้นนางนรมนยังไม่ตายก็พยายามคลานหนีนะครับ
นายชูเกียรติอดีตสามีตามไปอีกนะครับแล้วยิงอีกสิบสองนัด โอ้โห
รวมแล้วโดนไปสิบสี่นัด หลังจากนั้นนายชูเกียรติได้ใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
จ่อที่ศีรษะตัวเองเพื่อจะยิงตัวตายตาม
แต่กระสุนมันหมดฮะคุณเขียนมาสอน กระสุนมันหมด
ก็ยิงไม่ออกนะฮะไม่มีกระสุนแล้วก็เลยทิ้งปืน
แล้วก็ นั่งกอดร่างภรรยาเอาไว้ร้องห่มร้องไห้
จนตำรวจมาแล้วก็ควบคุมตัวไป
ก็ไปหาเมียใช่ป่ะก็ไม่รู้คุยอะไรกัน
เมียแกก็ออกมาก็ถือสมุดบัญชีออกมา
ก็มานั่งโต๊ะแบบนี้โต๊ะสีฟ้าสีเขียวอะ
ก็นั่งก็แป๊บเดียวแค่นั้นอะ แกก็ถีบ
ถีบไม่รู้ถีบตรงตรงนั้นไม่รู้ถีบถูกอะไรอะ ก็เมียก็ล้มลงก็คว่ำท่านี้ตัวเองน่ะ
ก็ยิงยิงยิงอย่างเดียวเลยอะพอยิงเมียแล้วก็เอามาใส่ตัวเองใช่ไหม
ใช่ก็ใส่อย่างนี้ทางนี้ก็ร้องทางนู้นก็ร้องใช่ไหม
บอกว่าจะยิงอย่ายิง ก็ลั่นไกลดังแก๊กไม่มีเพราะว่ามันไม่ออกพอยิงนานโพด
ไม่ไม่ได้ยั้งไม่ได้นับแต่ก็รัวเลยอะ
เออมันถี่เกินไปอะเราก็ ตะลึงแล้วก็ยืนดู
แฟนก็บอกว่าเผื่อแกหันมาทางนี้แกไม่หันหรอกแกใส่อย่างเดียวเลย นี่ฮะใส่อย่างเดียวเลย
สิบสี่นัดโอ้โหน่าสงสารมากนะฮะสำหรับผู้ที่เสียชีวิต
อ่าหลังจากที่หายเมาแล้วนะนายชูเกียรติสารภาพว่าอ่า
ทะเลาะกับภรรยาที่เลิกกันไปเนี่ยตั้งแต่เช้า
เพราะว่ามาพยายามตามง้อขอคืนดีแต่ว่าอดีตภรรยาก็ไม่ยอมคุยด้วย
ก็เลยออกไปดื่มเหล้าจนเมาแล้วกลับมาใหม่เมื่อวานนี้ตอนเย็น
เพื่อมาง้ออีก อดีตภรรยาก็ยังไม่ยอมอีก
เกิดอารมณ์ชั่ววูบใช้ปืนยิงเขา
ยิงจนหมดแม็กซ์สิบสี่นัดจนเขาเสียชีวิต
เขาไม่คืนดีด้วยแล้วไม่ไปกินเหล้าก็คงไม่มีเรื่องเกิดขึ้นนะครับ น้องชายของผู้ตายวันนี้ไปที่สภ.เมืองชัยภูมินะครับไปให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าพี่สาวเนี่ยนิสัยดีขยันทำมาหากินพี่สาวกับพี่เขยก็คือผู้ต้องหา เคยอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นโรงงานผลิตพลุนะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านจำหน่าย

ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านที่เป็นโรงงานผลิต

เรียนอยู่ปีหนึ่งกับปีสี่ที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพ
แล้วก็ คือความสัมพันธ์ในลักษณะเหมือนกับ
เลิกกันแต่ว่ายังอยู่ด้วยกัน
เพราะว่ามีธุรกิจต้องช่วยกันทำร้านอะไรแบบนี้นะครับ
วันเกิดเหตุลูกของพี่สาวเพิ่งกลับไปกรุงเทพตอนเช้า

พี่เขยก็ดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็มาทะเลาะอ่า
คือทะเลาะกันก็บางทีก็คือเนี่ยอยากจะอยู่เหมือนเดิม
อยากจะคืนความสัมพันธ์เป็นสามีภรรยาเหมือนเดิม

ทีนี้พี่สาวก็ต้องย้ายมานอนที่ร้าน
พี่เขยก็จะพยายามตามมาที่ร้าน ค่ะ
พี่สาวมาอยู่ที่บ้านที่เป็นโรงงานผลิต

เมื่อวานก็เมาแล้วตามมาอีกแล้วก็เกิดเรื่อง
พูดอยู่ว่าเวลาพอพี่เขยเป็นอย่างนี้ครับ
ที่บ้านนู้นนะครับเขาจะไม่นอนบ้านนู้นเลย
เขาต้องหนีออกมานอนที่ร้านนานนะครับ
บางทีถ้าแกไม่กินคือบางทีเขาพักไปแกไม่
ถ้าแกไม่ดื่มเนี่ยแกก็จะอยู่เฉยนะครับ
เป็นคือกับคนอื่นไม่ค่อยมีปัญหาครับ
มีปัญหาแต่กับ เมียกับลูกตัวเองแค่นั้นเลยครับ นายชูเกียรติผู้ต้องหาก็ถูกคุมตัวไว้ในห้องสอบ

น้องชายผู้ตายนี่ก็ถามเลยเนี่ยทำไม่คิดเนี่ยแล้วทีนี้ลูกสองคนจะอยู่ยังไง แม่ก็ตายพ่อก็ติดคุก ใช่ค่ะ
ผู้ต้องหาก็บอกว่าก็พี่ก็ขอโทษแหละก็น้องก็ดูแลธุรกิจแทนพี่ก็แล้วกัน

นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ส่วนที่วัดทรงศิลาที่ชัยภูมินะครับ
เป็นสถานที่ตั้งศพของนางนรมนที่เสียชีวิตนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับเมื่อช่วงเย็นญาติรับศพมาทำพิธีรดน้ำศพนะครับ
น้องสาวของผู้ต้องหาเนี่ย วันเกิดเหตุบอกว่าพี่ชายไปดื่มเหล้ามา
ก็ดื่มดื่มเหล้าที่โรงงานที่เป็นที่ผลิตพลุนะครับ
แล้วก็โทรให้น้องสาวเนี่ยมารับมาที่ร้านเพื่อมาหาพี่ที่เป็นอดีตภรรยานะครับ
พี่เขาไม่มีเรื่องไม่เข้าใจกันเนอะแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรหรอก
ขับรถผ่านมาในงานพี่ก็ตามแกมา
ตามแกแหละแต่ว่าพี่ก็จัดการเรื่องรถเพราะว่าแกผ่าเข้ามาในงานมันเข้าไม่ได้ไง
พี่ก็เลยให้แกลงรถแกก็เลยเดินมาบ้านก่อน
พี่ห้ามแล้วพี่ก็ยังโดนลูกหลงไปเจออยู่ตรงนี้นิดนึงอยู่เลย

ถ้าแกไม่กินนะก็ไม่เป็นไรแกเป็นคนดีอยู่นะ
แกก็ไม่ใช่คนใจร้อนเท่าไหร่แต่ถ้าแกกินต้องเหมือนกับไม่รู้สิมันเป็นคนละคนเนอะ
แกไม่คุยด้วยแกก็เลยกินอะกินย้อมใจตัวเองแหละพี่ว่า
น้องสาวผู้ต้องหาบอกว่าพยายามห้ามแล้วก็โดนด้ามปืนไปบาดเจ็บอยู่เหมือนกัน
ตอนเกิดเหตุก็มีพนักงานในร้านนะร้านขายพลุเนี่ยนะครับ
พนักงานบอกว่าตอนเกิดเหตุก็ต้องหลบกันหมดไปอยู่หลังร้านนะครับ
เพราะว่าโอ้โห ยิงปืนเนี่ยรัวหลายนัด ต้องพากันวิ่งหนีนะฮะอ่า
พอเสียงปืนสงบมาดูก็พบว่าเจ้านายก็คือนางนรมนเจ้าของร้านเนี่ยนะครับ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดแล้วนะครับ
ก่อนหน้านั้นแกก็จะงอนกันบ้างอะค่ะแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นขนาดนี้ ก่อนหน้านั้นแกเคยเอาปืนมาขู่อะไร ไม่ค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหานายชูเกียรติก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชายภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนนางนรุมนที่เสียชีวิตญาติญาติจะจัดพิธีชาปนกิจศพ วันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ครับ